ไทยรัฐปันสุขสู้โควิดสิบเก้าค่ะไทยรัฐอยู่ได้เพราะประชาชน
เพราะฉะนั้นหากมีโอกาสเราจะตอบแทนประชาชนค่ะตอนนี้จึงได้จัดเตรียมอุปกรณ์ต่าง
เอาไปแจกให้กับผู้ป่วยโควิดตามที่ต่างตัวพนักงานอย่างดิฉันเองก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
จากที่เราคาดการณ์กันไปเมื่อวานนี้ว่าวันนี้ฝนจะเริ่มตกหนักขึ้นแต่ว่าเช็คดูล่าสุดแล้วนะคะ
ดูเหมือนว่ายังพอมีเวลาเตรียมพร้อมรับมือกับฝนที่จะตกหนักอีกสักวันสองวันค่ะ
บอกว่าสักวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมจะมีฝนตกหนักทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนั่นเองนะคะ
เปิดดูข้อมูลเราจะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มเมฆก็ยังคงปกคลุมบริเวณตอนบนซะเป็นส่วนมากนะคะ
ขณะที่ภาคใต้เองก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะฝนตรงนี้จะเริ่มก่อตัวค่ะและจะไปตกหนักเอาช่วงวันที่สิบสามเป็นต้นไปนะคะ
ที่ทำให้บริเวณอีสานตอนบนและเหนือนั้นมีฝนมีเมฆปกคลุมเนื่องจากว่ามีหย่อมฝนอยู่ใกล้ๆบริเวณดังกล่าวนะคะ
ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดบ่อขุดสระเตรียมภาชนะในการกักเก็บน้ำหรือว่าเปิดทางระบายน้ำ
แล้วก็อย่าลืมตรวจสอบสิ่งปลูกสร้างของท่านให้มั่นคงแข็งแรงกันด้วยค่ะส่วนเรื่องของพื้นที่กลุ่มฝนและทิศทางลมนะคะ
ตอนนี้เนี่ยต้องระมัดระวังทางด้านตะวันตกของประเทศรวมถึงภาคใต้เพราะระยะนี้วันนี้นะคะยังคงเตือนภาคใต้มากกว่าพื้นที่อื่น
เพราะว่าจะมีฝนตกมากหน่อยสังเกตเลยนะคะว่าตั้งแต่จังหวัดระนองลงไปถึงยะลาปัตตานีนราธิวาสนั้นมีฝนตกชุ่มฉ่ำทีเดียวค่ะ
ระมัดระวังเรื่องของการเดินทางเรื่องการทำการเกษตรนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการออกเรือคลื่นไม่สูงมากนักประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรแต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอาจจะมีคลื่นสูงหน่อยเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ต่อไปนะคะคือนาทีชีวิตค่ะคุณผู้ชมขณะที่ทหารเรือทัพเรือภาคที่สอง
นำเรือต่อเก้าเก้าหนึ่งออกไปช่วยเหลือนายประภาพแซ่ฮ้อ
ลูกเรือประมงที่ประสบอุบัติเหตุพลัดตกจากเรือประมง
แล้วก็ต้องลอยคออยู่กลางทะเลห่างจากแหลมตะลุมพุก
อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชประมาณสักยี่สิบห้ากิโลเมตร
คือลอยคออยู่โดยไม่มีอะไรเกาะอยู่แบบนั้นนานถึงเก้าชั่วโมงนะคะ
จนกระทั่งว่าทหารเนี่ยต้องกระโดดน้ำลงไปช่วยพาขึ้นเรือมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
เรื่องของสภาพอากาศต้องตรวจสอบและติดตามนะคะ
เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บก็ต้องดูแลระมัดระวังกันให้ดี
รักษาร่างกายให้แข็งแรงมากที่สุดเพื่อสู้กับสภาพอากาศและเชื้อโรคกันด้วย
แล้วกลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันได้ใหม่เดี๋ยวไทยรัฐเราขนของไปช่วยประชาชนก่อน